คุณผู้ชมค่ะช่วงนี้ในพื้นที่ควบคุมแล้วก็เฝ้าระวังสูงสุดสีแดงเข้มอย่างกรุงเทพมหานครเนี่ย
คนธรรมดาเนี่ยสามทุ่มต้องอยู่บ้านแล้วห้ามออกจากบ้าน

ส่วนพวกร้านสะดวกซื้อร้านอาหารอะไรต่างเขาปิดกันตั้งแต่สองทุ่มแล้ว
เมื่อคืนนี้ตีสองครึ่งนะคะร้านสะดวกซื้อที่ย่านบางขุนเทียนค่ะ
อยู่มีผู้ชายคนนึงออกมาจากบ้านออกมาไม่พอไปคว้าอิดตัวหนอนก้อนใหญ่ค่ะแล้วทุ่มเข้าไปใส่ประตูร้านสะดวกซื้อ
จนกระจกเนี่ยแตกหมดเลยแล้วเข้าไปอลวาดคลุ้มคลั่งโวยวายตำรวจหลายนายยังเอาไม่อยู่เลยนะคะลองไปดูคลิปกันหน่อยค่ะ
มันพังประตูเข้าไป พนักงานเซเว่นอยู่ในเซเว่น นี่อยู่กับตำรวจหน้าเซเว่น
นี่ไม้งงไม้งามพร้อม ให้มันมาเลย
คุณผู้ชมเห็นผู้ชายที่อยู่ในร้านสะดวกซื้อคนนั้นไหมคะ คนนั้นแหละค่ะ คนนั้นแหละ
ไม่ใช่ลูกค้าใช่ไหม ไม่ใช่ลูกค้าค่ะ
เพราะลูกค้าเขาก็ไม่ขายให้ เขาไม่ขายอยู่แล้วเพราะว่ามันปิด
ผู้ชายคนนี้เนี่ยเห็นสภาพร้านไหมคะของพังกระจัดกระจายหมดเลยกระจกร้านก็แตก
เอาอิดตัวหนอนเนี่ยเครื่องเข้าไปแล้วเดินเข้าไปทั้งรื้อทั้งทำลายข้าวของบ่นหิวบ้างโวยวายบ้างอะค่ะ
คือที่คนที่เขาไลฟ์แล้วก็ภาคคลิปอยู่เนี่ย คือพนักงานร้านปิดสองทุ่ม
แต่พนักงานเขาจะอยู่เพื่อเตรียมของสำหรับเช้าวันรุ่งขึ้น
ใช่เพราะว่าเปิดตีสี่ไงคะตอนเกิดเหตุประมาณสักตีสองครึ่ง
แต่ข้างในเนี่ยปิดไฟหมดนั่นแหละ ใช่ค่ะครับแล้วพนักงานเป็นผู้หญิงอยู่กันสองคน
แล้วตอนนี้ที่ถ่ายคลิปอยู่เนี่ยพนักงานก็ยังอยู่ในร้านค่ะ
เดี๋ยวลองดูช่วงตำรวจบุกชาร์จตัวกันหน่อยนะคะ
นับด้วยสายตาไวเนี่ยตำรวจอยู่ตรงนั้นประมาณหกเจ็ดนายได้นะคะ
เพื่อจะจับตัวผู้ชายคลุ้มคลั่งแค่คนเดียวอะค่ะแรงเยอะจริง
คลิปนี้เพจเจ๊ม้อยวีพลัสเขาเอามาโพสต์ไว้นะคะ
ข้อความบอกเข้าไปทำลายข้าวของอย่ากลับบ้านเครียด
แต่ก็ไม่ควรทำแบบนี้ขอให้ทุกคนผ่านพ้นวิกฤตไปได้
สงสารพนักงานเหตุการณ์เกิดที่หน้างามเจริญบางขุนเทียน
ดูผลงานกันหน่อยนี่ค่ะ
ตรวจสอบเบื้องต้นผู้ชายคนที่คลุ้มคลั่งอารวาสคนนี้นะคะ
ชื่อว่านายทรงยศธารานุกันอายุสามสิบสามปีค่ะ
ตอนที่จับกลุ่มเนี่ยนะคะตำรวจบอกคุยไม่รู้เรื่องเลย
พูดไม่รู้เรื่องเลยดิฉันให้ทายคลุมคลั่งจากอะไรคุณว่ามาสิ
นี่ฮะเสพยาไอซ์ใช่ไหม
ว่าเฉลยแล้วเหรอใช่ค่ะเสพยาไอซ์
พูดไม่รู้เรื่องแต่ให้การได้ว่าเสพไอซ์ก่อนมาก่อเหตุเนี่ยหนึ่งวัน
วันหนึ่งวันเสพปุ๊บแล้วก็มาก่อเหตุ
มาเป็นวันนี้มันยังคลุ้มคลั่งขนาดนี้ไม่รู้เสพไปขนาดไหน

เราส่งคุณสุชาดาสิริคงลงพื้นที่นะคะ
เป็นพื้นที่ของสอนอท่าข้ามค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้แหละค่ะตีสองครึ่งนะคะ
วันนี้เนี่ยทางร้านซ่อมแซมกระจกแล้วนะคะที่แตก
แล้วก็ทำความสะอาดเก็บข้าวของในร้าน
แล้วก็ให้บริการกับประชาชนได้ตามปกติแล้ว
ส่วนพนักงานสาวสองคนที่เจอเหตุการณ์ช็อกเมื่อคืน
บอกว่ายังช็อกอยู่เลยวันนี้เลยไม่ได้มาทำงานค่ะ

เขาไม่เคยเห็นผู้ชายคนนี้มาก่อนนะ

เลยจะเดินออกมาร้านสะดวกซื้อจะมาหาของกิน

ประตูมันเปิดซะแล้วก็เดินเข้าไป

แล้วมีจังหวะหนึ่งค่ะเขาแกะกล่องกันไกลในร้านอะ

ตำรวจเนี่ยเจรจาอยู่พักใหญ่เหมือนกันนะคะ
เห็นตอนเข้าไปคุมตัวได้ตอนนั้นเนี่ย
คือผู้ชายคนนี้เขาบอกเขาขอโทรหาแฟนที่อยู่กาลสินหน่อย

สาเหตุเบื้องต้นแน่นอนล่ะ

อาจจะเครียดอยากกลับบ้านต่างจังหวัด
แล้วตอนนี้ช่วงล็อกดาวน์ออกไปไหนไม่ได้
เจ้าหน้าที่พยายามพูดคุยกับเขาประมาณก็เป็นสิบนาที

แล้วท่าทีของเขาเป็นยังไงบ้างตอนที่คุยกับเขาเขาแบบมีท่าทีแบบคุยรู้เรื่องไหมหรือว่ามัน

ขาดสติแล้ว
ก็คือพังพังของเยอะเลยในเตเว่น
ตำรวจก็สิบกว่านาย เอาเอาเกือบไม่อยู่นะ
แรงเยอะมาก

ถ้าคนถ้าคน เมาสุรา ก็ไม่น่าจะอาการแบบว่าคุ้มข้างขนาดนี้
ถืออิดแล้วก็มีพวกกันไกลเขาก็เอาของในนั้นไว้

พอดีผมยืนอยู่ห่างกันพอสมควรก็ไม่ค่อยได้ยินนั่นเท่าไหร่

ก็ พูดแบบว่าเหมือนอยากคุยกับแฟน
เหมือนแบบว่า อะไรเนี่ยอยากกลับบ้านหรืออะไรเนี่ยแหละประมาณนี้
ไม่เคยเห็นนะลูกไม่เคยเห็นหน้าเลย
เราก็เก็บร้านเร็วไงสองทุ่มเราก็เก็บร้านแล้วไง

นี้ไม่ไม่เคยแบบมามาเป็นลูกค้าเราหรือว่ามาเดินให้เราเห็นหรืออะไรอย่างนี้
มันดูอย่างนี้มันก็ไม่แน่ใจอะเนาะ
ถ้าต้องเห็นหน้าเต็มถึงจะรู้จัก
แค่นี้เราก็ไม่รู้จักเขาหรอกก็อาจจะอยู่เป็นที่อื่นมา
เพราะแถวนี้มาก็พวกวัยรุ่นก็มาซื้อของเยอะนะ
ก็ไม่เคยเห็นว่าใครว่ามีอะไรพฤติกรรม พูดก้าวร้าวมาขู่มาเข็นไม่มีนะ
ช่วงสายวันนี้นะคะตำรวจสอนอท่าข้ามเนี่ยคุมตัวนายทรงยศออกจากห้องขังค่ะ

ขัดขืนการคุมตัวเจ้าหน้าที่แล้วโวยวายเป็นระยะเลยค่ะ
มันจะได้ เออใส่แมสก่อนน้องมาใส่แมส แล้วนี่มือผมแล้ว ใส่แมสก่อนเออใส่แมสก่อน ใส่แมสก่อน ออกสิ เอ็งเอ็งใส่ก่อนเอ็งใส่ก่อน ใส่แมสก่อนมันจะได้ มันจะได้ ใส่ก่อนสิ โอ้ยไปยืดอย่างนี้เนี่ยนะอย่าดื้ออย่าดื้อน้องนิ่งๆเป็นการป้องกันตัวเอง การป้องกันตัวเองนะ เออ ป้องกันตัวเองด้วยป้องกันพวกพี่ด้วย นี่ไม่รู้คุยกับคนอายุ

เคหสถานในเวลากลางคืนทำ
ให้เสียทรัพย์แล้วก็ฝ่าฝืนข้อกำหนดตามมรกฏฉุกเฉิน
คือผมเห็นข่าวนี้แล้วผมผมเห็นใจน้องที่ทำงานตามร้านสะดวกซื้อต่าง
โดยเฉพาะอยู่ที่พวกกะกลางคืนเนี่ยผมเห็นใจมากนะฮะเพราะว่ามันเสี่ยงอันตรายมากนะ

ตลอดนะฮะท่านผู้ชมครับเวลาที่มีคนคุ้มคลั่งเนี่ยเราจะเห็นว่าปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่เนี่ย
จะมียุทธวิธีตามขั้นตอนต่าง
หนึ่งในเครื่องไม้เครื่องมืออาวุธสำคัญของเจ้าหน้าที่คือเหล็กง่าม
เพราะว่ามันไปถึงตัวคนที่คุ้มคลั่งเนี่ยอันนี้มันอันตราย

ก็ต้องใช้แบบดันอะไรไว้ใช่ไหมแล้วก็ไปจับตัวควบคุมตัวอีกทีนึง